โอ๊ย ร้องเก่งแค่ไหนก็เหอะ
แต่ไม่สวยอะไม่ได้ เป็นหรอก อ๋อ
ดาราเขาต้องสวยนักร้องเขาต้องสวยอะไรอย่างนี้
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราก็
เรารักอะทำไง อะเรา ก็มีความสุขกับการร้องเพลง อืมอืมอืมอืม

ไทยรัฐทอล์คไทยรัฐทอล์ก

อ้าวไทยรัฐทอล์กไทยรัฐทอล์ก
สนุกสบายดูได้ทั้งวันที่ไทยรัฐทอ

เขา ตั้งแต่เรา

จนมีรถมอเตอร์ไซค์นั่งตากฝนกันไป

จากอยู่บ้านบ้านบ้านบ้านบ้านเช่า
อยู่หอโรงพยาบาลจนมีบ้าน อืม
เนี่ยแหละ อันนี้นี่เรารู้สึกว่า
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงคนคนคนหนึ่งที่

ต้องเป็นคนมีฐานะที่สุด

แม่อยากให้ลูกมีความสุขกับชีวิต

ทำทุกอย่างออกมาอย่างมีความสุขที่สุด
ให้คนที่เขาได้รับมีความสุขไปกับเราด้วย
มันมีบางครั้งที่เอาง่ายๆเลยตอนนี้
หนูยังยังมีอยู่บ้างที่หนูแบบ

แม่เป็นอีกคนนึงที่คอยเตือนสติ

แม่พูดมาคำเดียวลูกทำให้ดีที่สุด
ไม่ต้องคิดว่าจะต้องได้หรือไม่ได้

ร้องในแบบของลูกออกมานั่นแหละ อืม

แล้วก็ได้รับพลังกลับมาทุกครั้ง

เขาไม่อยากให้เราไปแบบโฟกัสอย่างอื่น

หนูไม่ได้คิดนะว่าหนูจะ มาถึงทุกวันนี้
หนูพูดทุกครั้งอะ
เอาง่ายๆเลยตอนนั้นสิบกว่าปีที่แล้ว

เออเราเป็นเด็กบ้านๆอ้วนๆดำๆคนนึง
เด็ก ไม่ได้สวยในพิมพ์นิยม
แต่ว่าเราสู้เราสู้กับตัวเราเอง

ก็คือเราใช้ความสามารถที่เรามี

เราได้โอกาสแล้วเราทำยังไงให้มันเต็มที่ที่สุด
แม่นี่แหละค่ะ คนที่ที่แบบก่อนก่อนจะมามากรุงเทพ

เหมือนน้องสาวพูดว่า

อะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่บอกเออมันเหมือนฝันเหมือนกันลูก อืม

แล้วนี่ก็บอกว่าแม่แม่โหวตให้ลูกด้วยนะ

แม่ก็แบบว่าอืมลูกทำให้ดีที่สุดเถอะ อืมอืมอืม

มีความสุขมากๆ เวลาเราร้องเพลง ครับ

ภูเก็ต ภูเก็ตค่ะเพราะเราเป็นเด็กตัวใหญ่ ภูเก็ต
แล้วเพื่อนๆก็จะชอบแบบเรียกพี่หมดเลย

พี่แก้มตลอดจ้ะ ใช่ค่ะ อืม

ก็เป็นเด็กกินเก่งเนาะก็ต้องตัวใหญ่อะ

อ้วนแต่เป็นอ้วนแบบทรงตัวสูงอะค่ะ
แบบเรา น่ารัก อะ น้ำลายกระเด็นนิดหน่อยเป็น unique นะคะ
เป็นอะไรนะ อีกที อีกที โอเค I'm sorry. Unique.

เราเป็นคนใต้อะ ผมดำ ผิวผิวเข้ม ตาโต ครับ อา ตาโต
ก็มันเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้ ครับ
แม่พูดอย่างนี้เราก็ อู้ใช่จ้ะแม่เออ

เชื่อแม่ เป็นเด็กเชื่อแม่มากไม่งั้นฉันก็อ่อนแอนะ อืมไม่รู้จะแค่ทำไม อายุเท่าไรมันก็ไม่สำคัญ สามสิบแค่นั้น ความฝัน
ที่เราจำได้นะคะ มันก็จะเป็น
เพราะเราเป็นนักร้องโรงเรียนใช่ไหมคะ เราประกวดร้องเพลง

โอ๊ย ร้องเก่งแค่ไหนก็เหอะแต่ไม่ ไม่สวยอะไม่ได้ เป็นหรอก อ๋อ
นึกออกปะคะส่วนใหญ่จะเป็นทางนี้ ไม่ ไม่ไม่สวย อ่าอืม อืม
ดาราเขาต้องสวยนักร้องเขาต้องสวยอะไรอย่างนี้
เราก็เลย อืม ก็ก็จริงของเขานะตอนนั้น
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราก็เรารักอะทำไง
แล้วก็มีความสุขกับการร้องเพลง เราเลยแบบอยากพัฒนาตัวเอง
ครับ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงจุดจุดนี้ เออ
ตอนนั้นตอนนั้นเรายังเด็กอยู่เลย เราไปประกวดเวทีไหน อืมอืม
สมมุติว่า คนก็ไม่ได้โฟกัสนะตอนแรก ๆ นะ
ว่า ไม่ได้มองหรอกว่าเราเขาก็จะมองคนคนน่ารักคน สวยอย่างเงี้ย อ่าใช่ใช่
แต่พอเราขึ้นไปร้องแล้วอะ มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่า
เหมือนถูกสะกด ว่าต้องฟัง มันเลยเป็นความภาคภูมิใจของเรา ครับ อืม อื
แต่คนสวยคนน่ารักคนหล่อไม่ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
เขาเกิดมาพร้อมแต่เขาร้องเพลงดีด้วยอันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่
แต่ตัวเราเองอะเราเราเราเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร อ่า
ยิ่งทุกวันนี้แก้มมองว่าทุกคนดูดีในแบบของตัวเอง อื
แก้มไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคนนี้สวยหรือไม่สวย
ทุกคนเลย ใช่ค่ะ เป็นในแบบของตัวเอง แต่มันก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนด้วย ครับ
แต่สำหรับแก้มแก้มมองว่า เราไม่ต้องไปโฟกัส เรื่องนั้นอย่างเดียวในชีวิต
เราขยายจุดนั้น แล้วมอง มองจุดนั้นให้มันเป็นจุดสว่างมากขึ้น อืม
แล้วเราขยายมันมองเห็นมันแล้วมีความสุขไปกับมัน

บางครั้งคนเราชอบไปมองจุดเล็กๆ จุดสีดำแต่มันขยายกว้างกว่า
เราต้องลองมองจุดที่มันใหญ่แล้วมีสิ่งดีๆ อยู่ตรงนั้นแล้วอืม

พูดง่ายนะแต่มันก็ ทำยากบางครั้ง นะ
ประสบการณ์มันก็จะสั่งสอน อบรมเราให้มัน เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ จง
จงภูมิใจ จงมีความสุข กับสิ่งที่ตัวตัวเองเป็นอืมอืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะ ข้ามผ่านไปได้ณเวลานั้น
แต่แก้มว่าเวลามันสามารถทำให้เราข้ามผ่านไปได้
โปรดติดตามตอนต่อไป